คดีดังที่ติดตามวันนี้กันทั้งวันนะครับ
คดีหวยอลละเวงสามสิบล้านบาทที่กาญจนบุรี
วันนี้ตำรวจภูทรภาคเจ็ดได้แถลงสรุปสำนวนคดีนะครับ
โดยยืนยันว่ามีพยานหลักฐานชัดเจน
ที่ยืนยันว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลนั้น
เป็นของครูปรีชาที่ทำหล่นหายไป
และเตรียมแจ้งข้อกล่าวหากับหมวดจรู
ฐานยักยอกทรัพย์และรับของโจร
พยานบุคคลที่มีทั้งสิ้นสี่สิบปาก
ลากกินแบ่งรัฐบาลชุดอลละเวงชุดนี้
ตั้งแต่ออกมาจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลสนามบินน้ำ
จนถึงมือแม่ค้าที่เป็นผู้ขายให้กับครูปรีชาไคร่ครวน
ครูชำนาญการพิเศษที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี
เป็นหลักฐานที่ทำให้พนักงานสอบสวนตำรวจภูทรภาคเจ็ดเชื่อว่า
สลากกินแบ่งชุดนี้มีครูปรีชาเป็นเจ้าของแต่ไม่ได้ครอบครอง
เพราะทำหล่นหายที่ตลาดเลสซิตี้หลังซื้อกับแม่ค้าลอตเตอรี่ขาประจำ
พยานคนสำคัญที่ทำให้ตำรวจปักใจเชื่อว่า
ร้อยตำรวจโทจรูลวิมูลอดีตตำรวจไม่ใช่เจ้าของหวยสามสิบล้านที่แท้จริง
เป็นพยานที่ตำรวจพบขณะลงพื้นที่สืบหาความจริง
ที่เป็นผู้เห็นร้อยตำรวจโทจรูญพูดว่าเก็บสลากกินแบ่งรัฐบาลชุดนี้ได้

ในประเด็นนี้ตำรวจได้ตรวจสอบอย่างละเอียดแล้ว
ไม่พบหลักฐานยืนยันว่าเป็นพยานเท็จ
เพียงเท่านั้นตำรวจยังมีพยานหลักฐานอีกหลายชิ้น

ระหว่างตำรวจแถลงผลสอบสวนคดีหวยสามสิบล้าน
ไม่เพียงเป็นที่จับตามองของสังคม
แต่ผู้ที่ลุ้นอย่างใจจดใจจ่อ
มีทั้งครูปรีชาและหมวดจรูน
แต่วันนี้ครูปรีชาไม่สามารถติดตามผลได้อย่างเต็มที่
เพราะมีชั่วโมงสอนจึงต้องทำหน้าที่เหมือนเช่นทุกวัน
พร้อมยอมรับว่ารู้สึกสบายใจมากขึ้น
เพราะมั่นใจในการทำหน้าที่ของตำรวจ
และเชื่อว่าการแถลงผลคดีในวันนี้
เป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการยุติธรรม
ที่จะต้องต่อสู้ในชั้นศาล
อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการยุติธรรมนะ
ในการแถลงข่าวของ ตำรวจภาคเจ็ดเนี่ยนะฮะ

ก็ในช่วงบ่าย
จุดเริ่มต้นในการที่จะต้องฟ้องร้องกันต่อไป

จากพยานหลักฐานต่างๆที่เรามีนะครับ

หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราจะให้กับเจ้าหน้าที่
หรือยังมีอีกที่จะพร้อมในสู้ในชั้นศาล

ครูขอเอาไปแสดงในศาลดีกว่านะ
แม้ตำรวจภูทรภาคเจ็ดสรุปว่า
หวยสามสิบล้านเป็นของครูปรีชา

ยังมั่นใจในความบริสุทธิ์ของตัวเอง
ยืนยันว่าเป็นผู้ซื้อสลากกินแบ่งชุดดังกล่าวจริง
เพียงจำแผงขายลอตเตอรี่ไม่ได้

เผยว่ามีพยานหลักฐานเช่นกัน
ซึ่งจัดแสดงในชั้นศาล ไม่คืนมันจะไม่คืนได้ยังไงแล้วผมเป็นคนซื้อมาแล้วก็ผมถูกผมจะไปคืนเขาทำไมเขาไม่ใช่เจ้าของผมที่เจ้าของ พยานหลักฐานน่ะทนายทนายเขาก็เตรียมไว้แล้วแต่ก็
ที่ออกสื่อนั่นมันคือว่าเราไปออกสื่อเพื่อที่จะขอความเป็นธรรมแค่นั้นแต่ว่าพญาหลักฐานของเรามีอยู่แล้ว
ความชัดเจนของการสืบหาเจ้าของ
หวยสามสิบล้านที่สังคมจับตารอ
เหมือนยังไม่ได้ข้อยุติได้ง่าย
เส้นทางการต่อสู้ของครูชำนาญการพิเศษ

เพื่อพิสูจน์หาความเป็นเจ้าของ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน